และต้องขอบคุณกันต่อนะคะที่ป่าตองภูเก็ตค่ะ
พูดถึงเรื่องของตู้ปันสุกก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เอาไปอุปโภคนะคะ
ก็คือข้าวสารอาหารแห้งต่างทีนี้ถามว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่สำคัญอีกช่วงนี้
น้ำมันถ้าไม่ได้เติมไปไหนไม่ได้นะไปทำ ธุระไม่ได้ไป โรงพยาบาลก็ไม่ได้นะ เออใช่
มีคนใจดีค่ะเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นชาวออสเตรเลียค่ะ
เปิดแจกน้ำมันฟรี
น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเอาไว้เติมรถเนี่ยฟรีค่ะ
แล้วมีคนไปต่อแถวยาวแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ

แต่ก็มีตำรวจนะมาคอยอำนวยความสะดวกนะคะเพราะว่ามีชายชาวออสเตรเลียค่ะ
ประกาศแจกน้ำมันฟรีให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และให้แบบไหนอะ
ให้แบบเต็มถังค่ะให้แบบไม่จำกัดเลยนะคะ
ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะปฏิบัติการนี้เสร็จเรียบร้อยและเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบ
พฤษภาคมที่ผ่านมาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงห้าโมงเย็นนะคะภาพนี้เป็นเรื่องราวแห่งความประทับใจนะคะ
แล้วก็มีคนถ่ายไว้เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ย้ำว่า ชาวต่างชาตินะคะเป็นกลุ่มนะคะ จากออสเตรเลีย
ดูภาพแล้วเมื่อสักครู่ที่เป็นภาพนิ่งนะก็เห็นเนี่ยนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้
ให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมชาวป่าตองที่ดูข่าวเราอยู่ตอนนี้นะคะ
ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ชื่อเสียงเรียงนามอะไรอยู่ที่ประเทศไทยหรือเพิ่งแวะมา
ทำธุรกิจอะไรยังไงบอกเราหน่อยค่ะอยากขอบคุณด้วย น่ารักมาก น่ารักเนาะ